ขอมูฟออนแล้วเริ่มใหม่ดีกว่า
เพราะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดตราด
เขาว่ากันว่ามีตะเคียนคู่สุดศักดิ์สิทธิ์จ้า
มูฟออนไวชนะกว่าใครบอกเลย
จริงเจ็บได้แต่ว่าอย่าทิ้งช่วงนาน
ให้ไปต่อไม่รอแล้วนะ

ไม่ไปอะ ดิฉันก็ไม่ไปค่ะดิฉันเล่าให้ฟังเฉยนะคะคุณ
อย่างนี้เขาบอกว่าแม่ตะเคียนคู่ที่โรงเรียนแห่งนี้
มีการเล่าขานต่อกันมาว่า

แล้วชาวบ้านตางามเนี่ยเขาก็นับถือกัน
และมักจะมาขอโชคขอลาบกันแล้วก็บนบานสารกล่าวในเรื่องต่าง
จนเป็นความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาของคนในพื้นที่

มาพร้อมกับญาติญาติเพื่อจะมาขอโชค

เพราะว่าก่อนหน้านี้เธอติดตามข่าวแม่ตะเคียนคู่
แล้วก็มองไปเห็นเลขที่ต้นไม้
เธอก็เลยลองนำเลขที่เห็นเนี่ยนะที่จินตนาการได้เนี่ยนะ
เสี่ยงโชคปรากฏว่าถูกรางวัลนะคุณ
รับเงินไปหนึ่งหมื่นบาท
โอ้โหไม่น้อยนะจ๊ะ
ในการขอโชคนะวิธีการของเขาก็คือจะ
จุดทูบจุดเทียนไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำต้นตะเคียนคู่
แล้วตอนที่ไหว้เนี่ยเธอตาดีมองไปเห็นอีกแล้วค่ะ
อะไรครับ เฮ้ยเธอมองไปเห็นที่ต้นไม้อีกแล้ว
เธอก็เลยบอกว่าเจ้าแม่คงไม่ได้ให้ทาแป้งที่ลำต้นแล้วแหละ
เออแบบยังไงดีไปทาให้แม่หน่อยไหม
หรือเจ้าแม่อยากจะ เติมแต่งใบหน้าให้สวยงาม
ญาติที่มาด้วยกันก็ไม่มั่นใจไปเปิดสบายดูลำต้น
คุณดูดิแล้วก็ทาแป้งลงไปเนี่ยเนี่ย เป็นไง
จุดนี้ที่เปิดสบายปรากฏว่าชัดเจนกว่าเดิม
เขาว่าแบบนี้แต่ดิฉันดูยังไงก็ไม่เห็นนะ

มันก็เป็นเหมือนลายไม้อะเนาะแต่คนที่เขาเห็นเขาจินตนาการก็จะเห็นแบบนั้นนะ
ดิฉันเคยไปแล้วก็ถามแบบหลายที่นะว่าดูตรงไหนยังไง
คนที่เห็นเขาชี้ให้ดูนะพอชี้ดูเราก็จะอ๋อ เข้าใจเลย จริงด้วยอะไรแบบเนี้ย
แล้วก็จะแบบเหมือนมีจินตนาการตามเขานะคะ
หลังจากที่แบบรูปไลค์ด้วยต้นตะเคียนกันไปเรียบร้อย
นำโทรศัพท์มาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก
แล้วก็ส่วนใหญ่คนที่ถูกเขาจะมาแก้บนนะคุณผู้ชม
เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกัน
แต่ว่าเอามาให้ดูกันแบบนี้เพราะอยากจะให้ทุกคน

งวดที่แล้วเมื่อวานนี้มันเจ็บใช่ไหมไม่เป็นไร